คุณผู้ชมไปดูที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะเจ้าของร้านคนหนึ่งเขาบอกทนไม่ไหวแล้ว
ตำรวจช่วยมาเอาตัวผู้หญิงคนนี้ไปตรวจสอบทีว่าป่วยไหมหรือว่าอะไรกันแน่
คือเธอไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้านค่ะภาพที่เธอเห็นคือมีผู้หญิงคนนึง
เอารองเท้าคือที่ใส่มานะถอดออกมาเลยนะมาถูหน้าประตูอย่างเงี้ย
และแค่รองเท้าไม่พอนะคะเขาบอกว่าเธอเอากางเกงในชุบสารอะไรก็ไม่รู้อะ
ถูหน้าประตูร้านเธอด้วยเธอบอกว่าชนบุรีตอนนั้นเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดไง
เป็นพื้นที่เสี่ยงโควิดสิบเก้าก็ไม่รู้ว่าเอาร่มมาติดไหม
เจ้าของร้านคือนางสาวธนวัลผู้มาอายุสามสิบแปดปีแจ้งตำรวจเลยค่ะ
บอกว่าช่วยพาตัวผู้หญิงคนนี้ไปตรวจสอบหน่อยค่ะซึ่งผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนไม่รู้จักด้วยนะ
เป็นอดีตลูกจ้างที่ร้านเธอเองชื่อว่านางสาวนงลักษณ์พานุมาตรพัฒสอนค่ะ
คือเธอรับมาเป็นลูกจ้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้ว แต่ว่าทำงานไม่ค่อยดี
คือมาทำงานแล้วก็ชอบทิ้งงานลูกค้าไม่พอใจแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ลาออกไปช่วงต้นเดือนธันวาคม
ทีนี้หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาอยู่นางนงลักษณ์คนนี้มาที่หน้าร้านแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ
ถอดรองเท้ามาถูประตูเอากางเกงในชุบสารอะไรไม่รู้มาถูประตูอยู่แบบเนี้ย
แล้วมาวันละสามรอบอะค่ะเธอบอกว่าตอนแรกก็ได้ยินข่าวจากเพื่อนมาว่านางนงลักษณ์เนี่ยมีพฤติกรรมแปลก
คือเอารองเท้าเอากางเกงในมาถูร้านถูประตูพอเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โหมาจริงจริง
แล้วมาสามรอบต่อวันตอนนี้กลัวไปหมดเลยว่าเอาชุบสารอะไรมาก็ไม่รู้
ติดโควิดหรือเปล่าเอาเชื้อโรคอะไรมาป้ายหรือเปล่าตำรวจขาพาไปตรวจทีค่ะ